กลับมาติดตามข่าวแปลกกันบ้างนะครับ ใช่ค่ะข่าวนี้นี่ต้องมาดูนะ
มาพิสูจน์กันด้วยว่าสรุปว่าเอ๊ะวัตถุขาว
กลมที่เจอในกระเพาะไก่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูรูปร่างกันหน่อยนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ซึ่งข่าวนี้เนี่ยเห็นไหมมัน
เหมือนมุกบางคนเขาบอกแบบนี้

ซึ่งเกิดขึ้นต้องบอกก่อนบ้านเลขที่เนี่ย

อยู่ที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรังค่ะ
แล้วป้านาเนี่ยป้านาก็มีอาชีพกรีดยางพารา
พร้อมด้วยนายธนพงศ์นิ่มแก้วหรือว่าแซมมี่ศรีวิแหวงตลกชื่อดัง

ซึ่งเขาก็โชว์วัตถุชนิดนี้ที่มันเป็นก้อนขาวเนี่ย
บางคนบอกว่ามันใกล้กับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์
ขนาดมันจะพอกันลักษณะกลมมนต์หน่อย
มีน้ำหนักอยู่นะคะแข็งด้วย
ถ้าเกิดว่าไปโดนแสงตกกระทบเนี่ยมันก็จะเห็นความมันวาวบนตัว

ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็มามุงดูนะ

เราก็เลยถามถามป้านาป้านาป้านาได้มาจากไหน
บอกว่าอ๋อได้มาจากกระเพาะไก่
เป็นไก่ตัวผู้อายุสักหกเดือนได้
แล้วป้านาเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์

นะแต่ว่ามันไม่แบนเหมือนกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ
ซึ่ง ป้านาเพิ่งเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเป็นวันพระใหญ่ของชาวพุทธ

ระหว่างนั้นป้านากำลังกรีดยางพาราอยู่
กรีดอยู่คนเดียวในสวนยางนี่แหละปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเหยี่ยวตัวใหญ่เนี่ย
ชาวบ้านคือชาวบ้านเขาจะเรียกเหยียวว่ารุ้งนะคะ
ลงมาจิกฟัดกับไก่เถื่อนอยู่ในสวนของป้านา
ทีนี้ก็สู้กันอยู่ประมาณสองนาทีค่ะปรากฏว่าเหยี่ยวเนี่ยมันจิกหัวไก่
แล้วก็บินหายไปคือจิกจนแบบเหลือแต่คอไก่ตายเลยนะ
ทีนี้ป้านาก็เลยเอาไก่ตัวนี้กลับมาบ้านหลังจากกรีดยางเสร็จ
ตอนนั้นเนี่ยผ่ากระเพาะของไก่ตัวที่มันตายเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าก็เจอไอ้ก้อนขาวอยู่ในกระเพาะเสร็จแล้วป้านาก็เลยไปเก็บไว้
ไปให้ชาวบ้านให้เพื่อนบ้านดูว่าช่วยกันดูหน่อยซิว่ามันคืออะไรกันแน่
ป้านาบอกว่าป้าเนี่ยอายุหกสิบสองแล้วนะป้าก็ชำแหละไก่มาเยอะ
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้อยู่ในกระเพาะไก่เลยแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่า
เออเนี่ยชาวบ้านที่อายุเยอะกว่าป้านาก็บอกเกิดมาก็ไม่เคยเห็น
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ไก่จะไปจิกกินก้อนอะไรที่มันแข็ง
แล้วก็ขนาดใหญ่แบบนี้ลงไปได้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่ามันไม่น่าจะใช่หินหรอก
ทีนี้ป้านาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นของดีประกอบกับคนในพื้นที่ไม่เคยเห็นด้วยนะคะ
เขาก็เลยอยากให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบแล้วก็ถามป้านาตอนนี้มีคนมาติดต่อขอซื้อไหม
ป้าบอกมีแต่ก็ไม่ขายป้าจะเก็บไว้เอง
ทีนี้ค่ะ ทางตลกชื่อดังเนี่ยนะคะก็พอทราบเรื่องเนี่ยมาดูแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าเอาจริงที่ผมมาดูเนี่ยนะผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่
แต่ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะสำหรับตัวผมมองว่ามันเป็นสิ่งแปลกที่จะเจอวัตถุแบบนี้
ในกระเพาะของไก่มันไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งทีนี้ทางป้านาที่เขาเป็นเจ้าของอะค่ะ
เขาก็เลยบอกว่างั้นป้าก็ไปซื้อลอตเตอรี่ละกันเอาไว้เสี่ยงโชค
แล้วก็เลยถามไงป้าพอป้าเจอแบบนี้แล้วป้าคิดว่ามันเป็นเลขอะไรล่ะ
ป้าก็ได้แต่อมยิ้มเออป้าบอกแบบนี้นะคะ
ครับ ยังมีข่าวแปลกอีกหลายที่นะฮะไม่ว่าจะพาไปที่จอมปลวกกุมารไอ้ไข่นะครับค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนางพญาบึ้งแม่ลูกอ่อนคาบเลขเด็ด
นี่ชาวบ้านบอกไม่ได้หลับได้นอนเลยนะเฝ้าทั้งคืนเลยนะฮะสองคืนติดแล้วนะฮะ
ส่วนอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมโอ้โหไปดูนะฮะไข่งูจำนวนถึงสิบหกฟอง
หลังจากก่อนหน้านี้ชาวบ้านพบว่ามีงูมาพลอดรักกันนะครับ
นี่ฮะชาวบ้านแจ้งขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชา
ให้มาตรวจสอบแล้วก็จับงูออกไปหน่อยนะฮะ
หลังจากพบไข่งูไม่ทราบชนิดใต้กองไม้ภายในชุมชนเชื่อมไมตรี
หมู่หกตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เมื่อกู้ภัยไปถึงนี่เปิดกองไม้ดูคุณเนี่ยนะครับพบไข่งูนับไปนับมาสิบหกฟอง
ก่อนจะเอาออกเนี่ยต้องจุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคุณนะ

อยู่ตรงข้ามกับสารพ่อปู่ใหญ่ทองคำพญางูใหญ่นะครับ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าสารนี้ก่อตั้งเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว
ก่อนหน้านั้นมีคนในชุมชนล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตกันบ่อย
และมีคนเท่าคนแก่ได้ฝันเห็นงูใหญ่

ก็คือสารพ่อปู่ใหญ่ทองคำหรือพญางูใหญ่ขึ้นนะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา
คือมีชาวบ้านพบงูจงอางขนาดใหญ่สองตัวคุณ

ลักษณะนี้ฮะพลอดรักกันคุณ
โอ้โห กอดรัดฟัดเหวี่ยงเลยนะ นะครับ ค่ะโอ้โฮ
แล้วก็เมื่อวันก่อนก็มาพบมีไข่งูอยู่เนี่ย
ตรงใต้กองไม้เนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้ก็ไม่กล้าที่เอาออกเอง
ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เอาไข่งูออก
รวมถึงให้ตรวจสอบด้วยว่างูอยู่ตรงไหนนะฮะ
จากการเข้าไปตรวจสอบไข่งูนะครับ
พบว่าไข่ฝ่อไปหมดแล้ว
ตอนนี้ชาวบ้านก็กลัวอย่างหนึ่ง
ถ้าไข่ฝ่อไปหมดแล้วหรือว่ามีงูเล็ดลอดออกไปได้
มีลูกงูออกไปได้โอ้จะไปอยู่ตรงไหนกัน

งูเหล่านี้แล้วก็เจ้าพ่อมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านนะฮะ

พาไปดูนางพญาบึ้งแม่ลูกอ่อนแบบที่คุณสืบสกุลบอกไว้เนี่ยแหละ
ที่ชาวบ้านเขาอดตลับขับตานอนมา สองสามวันนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คือที่อำเภอกบินบุรีที่ปราจีนบุรีเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
แล้วเมื่อคืนนี้พญาบึ้งแม่ลูกอ่อนปรากฏว่า
สมการรอคอยออกมาแล้วจ้ะ
คาบเลขเด็ดสามตัวออกมา ครับ

พวกเรารอกันอยู่นะสองวันสองคืน
ตอนที่เอากระดาษม้วนนะฮะ
เขียนเลขแล้วก็หยอดลงไปในรูของพญาบึ้ง
ก็ต้องรอแบบนี้ให้เขาเอากระดาษออกมานะฮะ
ใช่ค่ะโอ้โหตอนรอสองคืนก่อนเนี่ยนะ
พญาบึ้งก็ไม่ยอมคาบเลขออกมาให้สักที
ชาวบ้านเขาบ่นผิดหวังกันแต่สุดท้ายค่ะก็ได้เฮนะ
นี่ตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้องค้างไว้เลย
ใช่ค่ะก็หวังว่าน่าจะได้โชคได้ลาบงวดนี้ด้วยนะคะ
ครับ ไปดูกันที่อ่างทองกันบ้างนะครับ
ตะเคียนคู่แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดานะครับ
จังหวัดอ่างทองมีนักเสี่ยงโชคมาที่นี่กันเยอะเลยล่ะครับ
ส่องหาเลขแล้วก็จะนำไปเสี่ยงโชคกัน
งวดนี้บ่ายนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้วนะฮะ
งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยนะครับ

ใส่เสื้อน้ำเงินเกิดอาการคล้ายนะคุณ

จู่ก็ร่ายรำอยู่บริเวณหน้าศาล

แล้วก็ยังชูนิ้วมือบอกใบ้ตัวเลขด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็มีหญิงสาวอีกคน

ย่อร่ายรำแบบนี้นะฮะ
ชูนิ้วมือบอกใบ้เป็นตัวเลขเหมือนกัน
ชาวบ้านก็จะนำตัวเลขเหล่านี้ที่ชูขึ้นมาเป็นนิ้วเนี่ยนะฮะ
ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อเสี่ยงโชคในช่วงโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ
จากอ่างทองค่ะเดี๋ยวพาไปที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ที่วัดสรรมะเกียงอำเภอดอยสะเก็ด
ก็มีการจัดพิธีบวงสวงเสริมบารมีห้าไอ้ไข่
แล้วก็มีพิธีเปิดหูเปิดตารูปปั้นพญาอินแปลง
สี่หูห้าตาหรือว่าพระอินทร์จำแรงนะคะ
ก็มีหลวงปู่ครูบาบุญยังแห่งวัดห้วยน้ำอุ่นที่ลำพูนเนี่ย

หลังจากนั้นก็มีการทำพิธีสืบชะตาหลวง
สืบชะตาแก้ปีชงอันนี้ก็ตามประเพณีล้านนา
คนก็มาร่วมเยอะเหมือนกันนะคุณประมาณสักห้าร้อยกว่าคน
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงก็เสร็จพิธี
หลังจากเสร็จพิธีแล้วชาวบ้านเขาก็ต้องไปดูอ่างน้ำมนต์ค่ะ
หลังจากนั้นก็ตามไปดูทะเบียนรถด้วย
ทะเบียนรถของหลวงปู่ครูบาบุญยัง
ก็นี่ค่ะทะเบียนรถเป็นเลขอะไรเนี่ย คันนี้แหละฮะ
สี่เก้าเก้าเจ็ดเนี่ยค่ะอืม

ชาวบ้านจำนวนมากพากันเข้าร่วมพิธีตั้งศาลใหม่
ครอบจอมปลวกกุมารไอ้ไข่นะฮะที่บริเวณป่าช้าโคกกลันอำเภอปราสาทนะครับ
โดยเลขที่สารที่ตั้งหรือว่าเลขที่บ้านของจอมปลวกกุมารไอ้ไข่
โอ้โหชาวบ้านรอดูเลยว่าเลขที่ศาลคือเลขอะไรนะฮะ
เลขที่ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบสามทับสาม นะครับ
จากนั้นร่างทรงก็ทำพิธีในการขอโชคขอลาบ
แล้วก็ชูมือบอกใบ้ให้แก่ชาวบ้านนะครับ
ก่อนที่จะเขียนตัวเลขลงบนกระดาษนะฮะเพื่อให้ชาวบ้านเห็นกันชัดเลยนะครับ
เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเขียนเลขอะไรไปนะฮะ นี่ฮะ ค่ะ
คุณผู้ชม ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ
ก็เรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงแต่พอประมาณ
แล้วก็ถูกกฎหมายนะฮะก็คือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ